ตลอดตลาด
มาค่ะเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
มาตลาดแบบนี้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ

แตงโมจินตราค่ะกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ส้มโชกุลกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท
เงาะโรงเรียนกิโลกรัมละสี่สิบบาทจ้า
ส่วนพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดนะคะคุณผู้ชม